เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยไปหาภาพที่มันน่ารัก
มาฝากคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันนะมีแต่เรื่องเครียดมีแต่เรื่องของคดีต่างๆนะฮะ
มีชาวบ้านที่กระบี่เขาไปเจอหมูหริ่งคุณผู้ชม
เป็นสัตว์สงวนไปโผล่อยู่หลังบ้านโอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่
ทั้งมีเต่าทะเลใหญ่ที่สุดในโลกไปวางไข่ที่พังงากันด้วย

นี่กู้ภัยไปพบหมูบริงน้ำหนักประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมได้
บซ่อนตัวอยู่ในเตาเผาถ่านหลังบ้านหลังหนึ่งครับ
ตำบลครองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่

สังเกตดูว่ามีอาการคล้ายกับเอ๊ะกำลังท้องอยู่เหมือนกันใกล้คลอดนะฮะ
เนี่ยครับก็เชื่อว่าสาเหตุที่หลบอยู่ในเตาเพราะว่าน่าจะมาหาที่คลอดลูก
นะครับ ก็เลยนำหมูหริ่งใส่กระสอบนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ

บางคนอาจจะไม่รู้จักไงว่าไอ้หมูหริ่งเป็นยังไง

หมูดิงหรือว่าหมูดินเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
จากข้อมูลพบว่าปัจจุบันประชากรลดน้อยลงเรื่อย
หายากพบเห็นยากนะครับถ้ามันใกล้คลอดก็ให้มันไปคลอด
แล้วก็ขยายพันธุ์กันต่อไปจะได้ไม่สูญพันธุ์นะครับ
ส่วนที่พังงาชาวบ้านเขาหลักพากันตื่นเต้นดีใจมากเลย
นี่คุณผู้ชมดูสิฮะไปพบอะไร
เต่ามะเฟื่องเต่าทะเลใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็เต่ามะเฟืองนะขออภัยเต่ามะเฟืองแหม
เป็นเต่าทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะหายากที่สุดด้วยของไทย
ความยาวสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรกว้างประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร
ขึ้นไปวางไข่ที่ชายหาดไม่เห็นมานานแล้ว

กระดองเขาอะมันจะเป็นซี่คล้ายกับลูกมะเฟือง
เพราะว่าหลังจากที่เกิดซึนามิไปเมื่อปีสี่
พบว่าต่ำมะเฟืองเนี่ยขึ้นมาวางไข่น้อยมากแล้วก็แนวโน้มใกล้ศูนย์
พันธุ์พอเห็นแล้วก็แบบโอ้โหตื่นเต้นอะเต่ามะเฟืองกลับมา
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าแม่เต่ามะเฟืองเป็นเต่าวัยรุ่น
จำนวนไข่ที่ไปพบในการวางไข่ทั้งหมดเก้าสิบสามฟอง
สภาพดีแปดสิบเก้าฟองแล้วก็แตกไปสี่ฟอง
ก็มีการขุดแล้วก็เอาไข่เต่าย้ายไปไว้ที่ปลอดภัย
พร้อมกับนำตะข่ายไปกั้นไว้เป็นแนวนะฮะให้เจ้าที่นั้นเฝ้าระวัง
ส่วนสถิติของการพบเต่ามะเฟืองครั้งล่าสุด
มีรายงานว่าขึ้นมาวางไข่เมื่อหกปีก่อน
อยู่ที่หาดท้ายเหมืองแล้วเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมทุกคนก็ตื่นเต้นไงคือแสดงว่ามันเริ่มสมบูรณ์
ใช่ เต่ามันเริ่มกลับมาที่ชายหาดนี้มากขึ้น

จริงการที่ขุดไข่เต่านี้เอาไปให้ชาวบ้านช่วยดูแลจริงแล้วก็คือ
ต้องบอกก่อนว่าคือเต่าเนี่ยไข่หลายฟองก็จริง
แต่พอมันฟักแล้วเนี่ยระยะทางระหว่างที่ฟัก
กับการโผล่ขึ้นดินแล้วก็ลงไปสู่ทะเลเนี่ย
มีไม่กี่ตัวนะคะที่มันรอดชีวิต
ถ้าไม่กั้นแบบนี้มันก็จะไม่รอดครบทุกตัวไง
มีคนไปเหยียบเดี๋ยวมีคนสัตว์ไปกงไปกินมันไปนะ
คือกว่าจะถึงลงไปในน้ำเนี่ยก็เป็นด่านด่านหนึ่งแล้ว
พอลงไปน้ำกว่าจะได้กลับไปเจอแม่
ก็เป็นอีกด่านนึงเพราะว่าลูกเต่ามันก็เป็นอาหารได้
กับสัตว์หลายตัวอีกเหมือนกัน